สวัสดีครับสวัสดีครับ
และแน่นอนเป็นประจำปีของทุกปีใหม่

ปีละครั้งของเรานะฮะ

ต้องบอกว่าปีใหม่นี้จะไม่ใช่ปีละครั้งแล้ว ทำไม

ถ้ามานั่งพูดอุ้ยอุ้ยผมก็พูดได้

มาเสมอเขาเป็นคนอ่านข่าวก่อนพวกฉันนะ

เขาเป็นนักข่าวมาก่อนเขาขิงใส่ฉันตลอด
คือรายการข่าวแบบบันเทิงอย่างนี้ได้หมดเลย

ข่าวใส่ไข่นี่มาทีหลังเลย
สมัยก่อนเนี่ยอ่านข่าวถามคนเลย

ไงตอนหลังไม่อ่านเพราะว่ามาแล้วกินอ้อยเขาเปลือง

เป็นมุกต้อนรับปีใหม่ที่ดีมาก

เอาเป็นว่าขอโทษเอาเป็นว่าขอโทษก็แล้วกัน

เอาอย่างนี้ปีใหม่นี้เป็นปี สองพัน

ป้าแต่ตรุษจีนมันก็เหลือแค่ยี่สิบกว่าวัน

แต่ตุ๊จีนคุณคิวเต็มไง

คือสำหรับมดดำเนี่ยมาได้แน่นอน อ๋ อ เอ อ

มันผ่านมาแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ว

ใครที่ชงรอบเก่า ครับ

หลังจากกินข้าวเสร็จ บอกว่าเนี่ยวันนี้เรามาวันที่เป็นวันเปลี่ยนปีพอดี อ่าฮะ ที่ที่มีจับฉลาก
ฉลากด้วย ลาที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเราจะเปลี่ยนกันตอนห้าทุ่ม ผมเนี่ยพูดตอนสี่ทุ่มสี่สิบห้า เว ครับ
ผมว่าพอหลังจากห้าทุ่มปุ๊บเนี่ยปีที่ชงปีเก่าเนี่ย
จะพ้นชงและจะกลายเป็นปีที่ดวงดีที่สุด

คนที่ชงปีเก่าแล้วคือ เราย้อนกลับไปสักยี่สิบสองธันวาคมคนที่เกิดปีวอก ปีวอกกับปีวอกอะ
ซึ่งคุณชงร้อยเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้ว หลัง ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาอะไรจะเกิดขึ้นกับปีวอก อ่า
หลุดชงแล้วกลับกลายเป็นปีที่เห็งที่สุด

ตั้งแต่ยี่สิบสองธันวาที่ผ่านมาห้าทุ่มไปแล้วเนี่ย แล้วคนที่กลับมาชงใหม่ ครับ
ก็จะมีพวกเราเห็นตามเว็บเยอะอยู่แล้ว

คืนงานวันนั้นเนี่ยมีท่านหนึ่งปีวอก

คุณอั้นพัชรภาเร่งพูดเร็ว

เดี๋ยวเลยเลยห้าทุ่มแล้วจะชง

ห้า ชงเลย ครับผม อ้ำชงเลยเรียบร้อย เออโอ้โ ห

แต่แอปทักษะออนได้รางวัลที่หนึ่งของปี

กลับกลายเป็นปีที่ดวงดีที่สุด
เพราะฉะนั้นปีวอกคุณไม่ต้องไม่ต้องไปรอถึงตรุษจีนหรอก

ดวงของคุณเนี่ยปีวอกหรือคนที่เกิดปีชง
เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย

แล้วเดี๋ยวมัน จะดีสุดๆเนี่ยหลังจากตรุษจีนละ ใจได้

ทำอะไรที่เป็นสิริมงคลรับปีใหม่

ปีชงที่เราได้ยินกันคือระกา ร้อย เปอร์เซ็นต์ แล้วยังจะมี ร้อย เปอร์เซ็นต์ระกา อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ามีชวดมีมะเมีย นะครับมีเถาะ อ่านะครับ อ่าแล้ว ก็เถาะ ครับ
ก็คือเป็นกลุ่มที่เรา เราต้อง ต้องต้องระวังชงร่วม

แต่ว่า หลักเนี่ยก็คือรากาอืม

เราจะมาพูดกันในสองเรื่องก็คือเรื่องของราศี นะครับ ครับ
แล้วก็เรื่องสถานที่ในการไหว้พระทำบุญ
เพราะว่ามีคุณพระดำอยู่เนี่ยต้องพูดเรื่องทำบุญนะ

กูบุญเยอะกูก็โดนทัวร์ด่าด่าเยอะอยู่เหมือนกัน

แต่ก็มีทุกซีซั่นอะ

นิดหน่อย เขาบอกโดนสะเก็ดแต่คนที่เกิดปีรากาจะเป็นยังไงคุณช้าง
คือคือรากาเนี่ยคือต้องย้ำก่อนว่าเวลาเราดูเรื่องชงเนี่ยมันมีหลายคู่มาก
นะครับแต่คู่ที่เขาเรียกว่าเป็นคู่เดือดคู่แรงเนี่ยมันมีสองคู่
ก็คือชวดมาเมีย คือไม่คือคือถ้าเป็นรอบปีชวดแล้วมาเมียเนี่ยจะชง อืม ชวดมาเมียคือ
คือไอ้พวกสองปีเนี่ย ถ้าชงเมื่อไหร่เนี่ยจะแรงหน่อย กับอีกคู่หนึ่งก็คือเนี่ยแหละ อา ครับ อืม
เถาะ แล้วก็ ระกา คือบางชงเนี่ยมีหลายคู่ มันมีฉลูมาแม่มีจอ มาลงอะไรเงี้ย เถาะกับ ระกาครับอา อืม
คู่อื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับอย่างอย่างพวกจอมะโรงเนี่ยบางทีชงแล้วยิ่งรวย
เพราะว่าเป็นธาตุดินเหมือนกันแต่ว่าไอ้เถาะกับระกาเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นธาตุไม้กับธาตุทอง อ่า
ซึ่งก็ดีด้วยนะ ซึ่งแต่ว่ามันพอมันปะทะกันปุ๊บเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะครับ
ตัว ละกาเนี่ยจริงๆพอพอเจอธาตุไม้เข้าไปเนี่ย เขาก็ถือว่าเป็นในในเบสของฮวงจุ้ยเนี่ยอืม
เขาถือว่าเป็นธาตุที่เป็นโชคลาภให้กับเราคนปีรากาเนี่ยก็มีสิทธิ์มีลุ้นในเรื่องของการเงินที่ดี
แต่ว่าอย่างที่ย้ำว่าคุณต้องเอาเรื่องของเวลาเกิดเรื่องของราศีเรื่องของอะไรเนี่ยเข้ามาคำนวณด้วย
อ่าก็เวลาตกฟูกมาคำนวณด้วย อ่าตกฟาก ใช่
เพราะฉะนั้นคนปีรากาคุณต้องเดี๋ยวตุดจีนเรามาไล่เรียงกันแต่อันนี้แหละคือปีชงที่คุณจะต้องดู

ฟังดีสิบสองยี่สิบสี่สามสิบหกสี่สิบแปดทุกทุกสิบสองปี ทุกทุก
อันนี้ก็เป็นรอบที่ใครที่เกิดปีเถาะแล้วอยู่ในวัยนี้

ก็มียี่สิบสี่ ข้ามยี่สิบห้าแล้วก็ไปหกสิบเลย ครับครับ ใช่ นะครับ

เป็นไรนะครับ ว่าอีกไกลเลยสี่แปด

คุณมดดำ ผมยังคิดว่าตัวเองเป็นหมอดูรุ่นใหม่อยู่เลย
หมอดูหนุ่มรุ่นใหม่ ไม่ใช่สมัยก่อนเวลาให้สัมภาษณ์อะเออ
เวลาหมอช้างมาปุ๊บ หมอดูหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงอะไรเงี้ย เอออา

หมอดู คือจะคิดว่าเราเพิ่งเข้า

แต่เรางงนะบางทีหนุ่มกัญชัยหมอช้างแล้วก็คุณทนายอะไรอีกคนนึงนะ

คล้ายกันที่ยี่ห้อเสื้อหรือว่าคล้ายกันที่หน้าตา

แต่งตัวคล้ายกัน โอเคก่อนจะไปกันใหญ่เดี๋ยวคนเขาจะด่า
เราขออย่างนี้ดีกว่าปีหกหกปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยประเทศไทยของเรา
หมอช้างนี่มันถือว่ามันเป็นพิธีกรที่นั่งกับเขามายี่สิบปีนะ อ่าใช่

แต่วันนี้ ต้องยอมรับเรื่องสถิติของเขา
คือเวลาที่เขาจะคำนวณเนี่ยเขาจะเอาจากอดีตที่ผ่านมา

ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้สองมกราคมแล้ว

นี่พูดเลย มกรากุมภา ไม่ไม่ work เลย ฮะ มกรากุมภาไม่ work อ๋อ
คือถ้ามันไม่ดีก็ต้องบอกไม่ดี

อันนี้พูดถึงดวงเมืองก่อนภาพใหญ่ก่อนนะเพราะว่า
เพราะว่าเกิดหลายเหตุการณ์ในช่วงสองเดือนนี้
ก็คือเป็นรอยต่อของปี

ในแบบดวงดาวดาวเสาก็กำลังจะขยับ อืม
พอกุมภาปุ๊บเนี่ยกระแสของดาวเสาร์เนี่ยเริ่มมีอิทธิพลต่อโลกของเรามากขึ้น
มันก็เลยทำให้ช่วงสองเดือนแรกของปีเนี่ย
เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าความขัดแย้ง
คือไม่ใช่ดวงเมืองเดียวนะครับมันเป็น ระดับโลกนะอา ครับ
มันก็จะมีความแรงมากขึ้นนะ ครับนั้นฝากเตือนก่อนว่า อา
ใครที่ตั้งใจ สายบุญดีกว่าที่อยากจะทำบุญในรับปีใหม่ปีนี้จำเป็นนะครับ ครับ

จำเป็นนะครับ เพราะว่าเพราะว่าการทิ้งทิ้งจากปีขานเข้าสู่ปีเถาะเนี่ย ค่ะ
คือปีขานที่ผ่านมานี้แรงนะ แรงแรงมากแรงนะ
โดยเฉพาะวงการบันเทิงเนี่ย คือผมรู้สึกว่า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เราเราส่งพวงหรีดเยอะ เยอะกว่าปกติ สูญ เสีย จริงเธอ
คือคือ เยอะ อ่า วงการ บันเทิง ก็ ร้านร้านดอกไม้พี่อยู่ได้เพราะพวงหรีดเลยอะ
จากวงการบันเทิงเราเนี่ย ถูกเกือบทั่ว
ปีขาดที่ผ่านมาสามสิบประมาณสามสิบครับหมอช้าง สามสิบท่าน เออคือมันมันมัน
มันมันผิดปกติไปนิดนึงคือคือตอนแรกคิดว่าเสือมันจะไม่ดุนะไปมา
โอ้โหเสือไฟนะมันมัน ใช้ได้ ไหนเขาบอกว่า เสือดีอย่างงู้นดีอย่างนี้
ลูกปีเสือจะดี เออไม่ไปปีลูกต้องปีปีมะโรง

เพราะฉะนั้นปีขานที่ผ่านมาถือว่าเป็นปีที่ดุ
ก็ให้มันมันจบไปนะครับเถาะเนี่ยไม่ค่อยดูหรอกนะครับ
แต่ว่าไอ้ช่วงใหม่ๆเนี่ยก็คือมกรากุมภาเพราะมัน มันมันส่งเสือออก แล้วก็ แล้วก็เข้าเข้าตัวเถาะเองอ่า สวิปสวิต
แล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยสองเดือนนี้ ใครอยากจะทำบุญอะไรก็ทำนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมีแนะนำสถานที่ นะครับคุณก็ไปเป็นไอเดียดูนะครับ อ่า โอเค

จำเป็นนะครับเพราะว่าต้องเสริมบุญบารมีกันนะครับแต่ว่าพอมันผ่านจากช่วงรอยต่อ

มันเป็นรอยต่อที่แบบ ถ้าเป็นตะเข็บก็เหมือนแบบตะเข็บกางเกงยีนเลยอะ

ถี่ คือ ไปยากผ่ายาก เออมันมัน อ่านะครับเพราะแต่พอมันละเอียด
แต่พอผ่านไปแล้วปุ๊บเนี่ยเข้าเมษาไปแล้วเนี่ยเอาง่ายๆคือหลังสงกรานต์แล้วกัน

ดูแล้วตอนแรกหันไปตกใจดูไม่คุ้นเท่าไหร่ ใช่

ดังนั้นเนี่ยย้ำย้ำว่า

ถามว่าข่าวดีเนี่ยมีแน่นอน อืม

ว่าจะเกิดการล่มสลายของค ริปโต ทาย ตั้งแต่ปลายปีหกหกสี่นะครับต้นหกห้าแล้วบอกว่าเนี่ยพฤษภามิถุนาเนี่ยวงการคริปโตจะล่มสลาย ของเขาพูดเอาไว้เมื่อต้นปีฮะ
ในหกหกเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะ อ๋อ
อย่าไปมั่นใจกับการลงทุนกับอะไรที่ไม่เห็น

ที่มันแบบอนาคตเกินไป นะครับ ดิจิทัล

มันคือคู่ที่ คนละขั้วกัน

ดาวพฤหัสก็คือเหมือนแบบครูบาอาจารย์

ยักษ์กับพระมันจะมาด้วยกันได้ยังไงหมอช้าง อ้าว

มันเป็นดาวสองดาวเนี้ยมันเป็นดาวคนละประเภท
เรื่องแบบนี้พูดคนเดียวไปเลย

เมษาเปลี่ยนดวง เขาบอกว่าให้อดทนว่าหนึ่งสองสามไตรมาสแรกอะ ไม่แน่ อดทนไว้
แค่ประคองไม่ให้ไม่ให้พัง เมษาจะลืมตาอ้าปากขึ้นจริงไหม อืม
ก็นี่ไงจับมือไว้ คนละขั้วกันด้วยมันจะเป็นคนละมันก็แอบ
คุณไปทำนายมันตรงกับช่วงการเลือกตั้งยังไงก็ไม่รู้
ไม่ไม่นี่ดวงนี่พูดถึงดวงแต่ว่าคุณไปไหนมานะเดือนธันวา

ไปไหว้แชร์กงแก้ปีชงไหว้อากงเหรอ
ไหว้แชร์กง ตกใจจุดธูปหมดไปห้าหมื่นกว่าบาทเจ็ดหมื่นบาทอ๋อ

ก็ให้ไปจุดเทียนจุดอะไรเต็มไปหมดนะ โอ้ นะฮะเรา
ซื้อเหล่าซื้อให้จุดอะไรจุดหมดเลย

เอาเลยทนไปจนถึงเมษา

จะมีอีกหลายราศีที่เขาบอกว่าถ้าคุณอดรนทนมานานอะ
เมษายนเนี่ย มันจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีนั่นคือราศีอะไรฮะ
โอ้โหนี่แล้วเป็นราศีเบอร์หนึ่งของปีหกหกนะ
ก็คือผู้ที่เกิดราศีเมษนั่นเองนะครับ อืม
ราศีเมษเนี่ยเป็นราศีที่ของเดิมเนี่ย

แล้วถ้าเกิดใครที่ชอบติดตามคำทำนายเนี่ย
เอาหลายๆเว็บกันแล้วกันนะครับก็จะชอบทักราศีเมษไปแบบ
เสียหายหายเยอะ นะครับแต่นี่คือข่าวดีแล้ว อืม
คือช่วงเวลาที่เรารอคอยนะครับใครราศีเมษเนี่ย
ต้องย้ำว่ามันเป็นพลิกฟื้นเริ่มต้นใหม่นะครับ
และปกติเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยมันใช้เวลาหนึ่งราศีนี่คือหนึ่งปีย้าย
อืม ดังนั้นเนี่ยการที่มันจะเข้ามาสู่ราศีเมษเนี่ย

อันนี้คือราศีเมษจะดีที่สุดในรอบสิบสองปี สิบสองปีเลย
จริงเหรอแล้วราศีเมษมันตรงกับราศีดวงเมืองด้วยนะ
อ่านะครับซึ่งดวงเมืองเนี่ยดาวมฤตยูเข้ามาจะเจ็ดแปดปีแล้ว

ไม่ใช่ก็ดาวมฤตยูไง อ๋อนี่คือตามหลักโหราศาสตร์
ผมทายมาตั้งแต่เจ็ดปีคุณไปเปิดดูข่าว
แล้วจะออกไปเมื่อไหร่ดาวมนุษยูในในราศีเมษฮะ
มีนาก็ไปแล้ว อ๋อมีนาไปแล้ว โอ้ถือว่า
มฤตยูไปดาวพฤหัสเข้าโอ้โหดวงเมืองนี่ลงตัวมาก
พฤหัสคือดาวที่ดี ดาวที่ดี
แต่ว่าพฤหัสเดียวไม่พอพฤหัสต้องมาอยู่กับพระราหู
เขาบอกปีหน้าถ้าสมมุติจะมูเตรลูให้มูกับพระราหู

คือคือทำความเข้าใจเรื่องพระราหูเลยนะ
คือบางคนเนี่ยพอไปบอกพระราหูปุ๊บเนี่ยจะบอกว่า

คือจริงในในพุทธประวัติอะไรก็มีเรื่องของพระราหูอยู่

เรามีพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหู
คือมันไม่ได้เป็นเรื่องที่เอามาแต่งกัน ขึ้นมาเอง นะครับ อืม อืม
เพียงแต่ว่าท่านในทางโหราศาสตร์เนี่ย
เขาก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดวงดาวที่ใช้ในการพยากร

แต่จริงไม่ใช่เงาของโลกหรอกมันเป็นจุดตัดขาขึ้นระหว่างโลก
พระอาทิตย์พระจันทร์อะไรอย่างนี้ก็เป็น เป็นศัพท์เทคนิคก็แล้วกัน ฮะ

ดังนั้นเนี่ยราหูเนี่ยเปรียบเสมือนเงา

เมื่อก่อนเนี่ยคนกลัวพระราหูเพราะว่ามันยังไม่มีทางออกให้พระราหู

คือเมื่อก่อนใครลาหูเข้าหรือชีวิตใคร

ตำราสมัยก่อนเนี่ยทายไม่ดีหมด

พอมันมีออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยนี่คือทางออกของคำพยาก

เดียว คุณมดดำเนี่ยเมื่อก่อนลาหูอมอย่างเดียว

คือผมจะบอกว่าทุกดวงดาวเนี่ยมีดีแล้วก็มีเสีย
อย่างดาวพฤหัสที่เราบอกว่าดีเนี่ยด้านเสียเขาก็มีนะ
ก็คือความดื้อความมีทิศถิมีอะไรอย่างนี้
แต่แต่ละอย่างมันมีดี มีสองมุมของมันก็ มีสองมุม
ก็มองให้มันหลายด้านดังนั้นเนี่ยพระราหูเนี่ย
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นดวงดาวที่ยังคงอยู่กับดวงเมืองนะ
คือไม่ได้ไปไหนอยู่ไปจนถึงแบบตุลานู่นน่ะ ตุลาปีนี้เหรอ
ปีนี้คือคือยังไงเซเกือบทั้งปีแล้วตุลามในสิ้นปีอยู่แล้ว
เข้ามาพร้อมกับดาวพฤหัสเนาะ แต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ย
จะเข้ามาช่วยให้ให้ราศีเมษเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทาง ที่ดีขึ้น
ที่ดีขึ้น นะครับ โอเค นะ ยินดีด้วย
เราไปต่อกันราศีอื่นไหม ไหนดูราศีแล้ว อ่านะครับ
เดี๋ยวสรุปราศีเมษดีสุด
ถ้านับว่าดีสุดเนี่ยก็คือราศีเมษ เป็นเบอร์หนึ่ง เป็น ยินดีด้วย
ห้าร้อยหกสิบหก นี่เลยอ่านะครับ ครับผม ค่ะอันดับสองที่ถือว่าดีสุด
จริงเนี่ยคือถ้าพูดในเชิงอันดับเนี่ย
มันอาจจะหมายถึงแบบถ้านับภาพรวมกันแล้วกันนะ
เมษเนี่ยดีที่สุดในภาพรวม นะครับ ค่ะ
คนที่ได้รับผลจากดาวพฤหัสเนี่ย
คู่กับเมษเนี่ยก็คือราศีตุล
ยังไงส่งผลต่อราศีตุลยังไงหมด
ราศีตุลเนี่ยจะเน้นในเรื่องของ อะไรที่เป็นคู่คู่ทั้งหลาย นะครับ อ่า
หุ้นส่วนคู่ครองความรัก อะไรแบบนี้ นะครับ ครับอืม
เพราะว่าราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่พระราหูเข้าอยู่ด้วยเหมือนกัน อืม
คู่กับเมษนะครับนั้นเนี่ยพอดาวพฤหัสเข้าปุ๊บ
เมษพฤหัสเข้า ราศีตุลก็ดาวพฤหัสเข้าด้วยคู่เหมือนกัน
แต่เขาไม่ได้ตรงเหมือนราศีเมษนะครับ
แต่สิ่งที่ดีก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงสถานะในเชิงของความเป็นคู่ทั้งหลาย

ดังนั้นเนี่ยใครที่ตั้งใจในเรื่องของอาจจะสละโสดจะมีแฟน

นะครับหรือ อื่นๆอะไรก็ตามเนี่ยนะครับที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ คู่ครอง หุ้นส่วนคู่สัญญาทั้งหลาย เนี่ย อืม ครับคู่ ค่ะอาครับ อืม
ราศีตุลเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ย้ำนะครับว่าต้องอย่าลืมว่าดาวพฤหัสเนี่ยมันไม่ได้เข้าวันที่หนึ่งมกรานะ

เมษานะครับดังนั้นเนี่ยเส้นทางระหว่างนี้ทั้งเมษและตุลเลยอะ
อ่าคุณยังเจอ คุณยังเจอราหูเพียวๆอยู่เนี่ย อีกสามเดือน
ซึ่งมันก็บางบางช่วงบางจังหวะเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะอันตรายนะ ครับครับ อืม
ดังนั้นก็ต้องย้ำว่าเตรียมตัวในช่วงต้นปีให้ดี
แล้วก็เตรียมไปปังในช่วงหลังจากสงกรานต์ อ่า โอเค ก็คืออดทนสามเดือน
ช่วงปลายปีช่วงต้นปี มีวิธีประคองให้เขาหน่อยไหมคะ?
คือจริงเนี่ยใครที่เป็นนักสวดมนต์เนี่ยก็จะไปสวดพระราหูในวันพุธกลางคืนก็ได้
นะครับหรือว่าใครที่เป็นคนที่ชอบไหว้พระราหูอยู่แล้ว
นะครับก็ต้องย้ำว่าคุณก็ไหว้ที่บ้านก็ได้นะครับ
หรือใครไปมีวัดมีสถานที่ที่เราเคารพศรัทธา ไป ไปไหว้แล้วสบายใจ ก็ไป ไหว้เสียอา
คุณก็ไปนะครับคือ คือเอาเอาที่สบายใจและไม่เดือดร้อนตัวเอง หมั่นทำบุญ ครับ
คือบางทีไปอย่างมดดำเนี่ยไปโดนค่าทูบมาเป็นหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันก็ต้องเปิด ไอ้ไอ้โดนค่าธูปไม่เท่าไหร่นะ แต่โดนบ่น
หลังจากนั้นเนี่ย คือธูปเนี่ยจุดอาทิตย์หนึ่งก็หมดอะฮะ หนักเลยนานเลย
อ่าฮะ แต่คำบ่นแต่ว่าเรื่อง เรื่องเนี้ย อ่า
มันจะอยู่กันไปเป็นปี ลาหูเขาออกไปแล้วของมดดำยังไม่ออก
ใช่แล้วตัวเองบ่นไม่เท่าไหร่โดนผู้ใหญ่บ่นมาอีก

ต้องร่วมต้องร่วมผู้ใหญ่คนจะต้องร่วมแชร์กัน

เวลาใส่ตะเกียงมันเชื่อฉัน โดนอีก เดี๋ยวไปข้างหน้า

ใส่ชื่อไว้ข้างหน้า อะ ฉันหมดไปห้าหมื่นเธอสี่หมื่นห้าสามสี่หมื่น
อาจารย์ช้างนี่มา เดี๋ยวไปเสียบให้เลย เออ เท่าไหร่อาจารย์ช้าง เสียอะไร
ก็ซื้อส้มไปถุงหนึ่ง เออ แค่นั้นเอง เอาแล้วหมด ปั๊บฉันไปหมุนกังหัน

ไม่เป็นไรหรอกเปิดปุ๊บเดี๋ยวเขามีคนมาตะโกนเฮงรวย

เดี๋ยวบอกบอกคุณผู้ชมก่อน

ธูปในวัดเนี่ยอะประมาณแบบ

แล้วสามสิบแปดเหรียญ เซตหนึ่งเนี่ยสามสิบแปดเหรียญก็สองสามร้อยอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้แพง ถูกประมาณสองร้อยบาท
แต่อันนี้เขาเห็นเถ้าแก่เนี้ยมา โอ้ มดดำมาแล้ว มดดำไง ซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์
สดใหม่ให้เยอะเออ เสียเงินนะแต่เนี้ยกลับมาแล้วเกือบอาทิตย์เนี่ยกูยังไม่โดนหยุดบ่นเลยเนี่ย เออเดี๋ยวจะ
ดีเดี๋ยวจะดีมด ครับผม ต่อไปยังไม่จบค่ะ สองราศีเองนะคะ อีกอีกสิบค่ะ เอาเหรอ เดี๋ยวเราไปเร่งหลังๆเอาเออ
ต่อไปอีกหนึ่งราศีที่จะดีขึ้นคือ อ่านะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเมษไปแล้ว พูดถึงตุลไปแล้ว เมษแล้วตุลแล้ว
นะครับเอาพวกพ้นเคราะห์บ้างก็คือราศีมังกร อ่านะครับ ว่า ทำไมอะเขาบอกอันนี้ถ้าสมมติคุณฟังดีๆนะ สมมติคนที่เกิดราศีมังกร
แล้วปีคุณตรงกับปีชง เขาบอกมันเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเหมือนกันถูกต้องไหมฮะ อ่า จุดเปลี่ยนเลยเพราะว่าชงเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลง นะครับ ครับ
มังกรเนี่ยจากเดิมที่ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในดวงเรามา สองปีกว่าเนี่ยคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าโดยพื้นฐานเนี่ยราศีมังกรก็ไม่ได้กลัวดาวเสาร์มากนัก อืมครับ อื
เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัว แต่ว่าด้วยความที่เป็นดาวเสาร์อะมัน ก็จะต้องมีแบบติดปลายนวมอะคือมีเรื่องปวดหัวเรื่องจุกจิกเรื่องอะไรเนี่ย เข้ามา อ่านะครับ โดยเฉพาะช่วงที่กำลังจะออก ค่ะ อืมกวน ใจหน่อยเนาะ อืม
อย่างที่ย้ำว่าคือประมาณเดือนเนี่ยเดือนปลายกุมภาเนี่ยก็ต้องเริ่มระวังแล้วนะครับ
นั้นเนี่ยใครที่เกิดราศีมังกรเนี่ยพอมันไปปุ๊บเนี่ย คือสิ่งที่ดีขึ้นที่สุดของราศีมังกรเนี่ยคือเรื่องของจิตใจ ครับ
มนุษย์เราเนี่ยอะไรไม่สำคัญเท่ากับจิตใจ นะครับบางทีมันมีปัญหามาแต่ถ้าใจเราสู้เนี่ย ผมว่าช้างก็ตัวเท่ามด ค่ะ อาใช่ อา มันก็ผ่านได้ อา
ถูกไหม ใช่นะครับ แต่ถ้าบางบางคนเนี่ยเรื่องเล็กๆนิดเดียวเอง แต่ว่าโอ้โหถ้าใจมันท้อแท้ปุ๊บเนี่ย ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะ ค่ะ อืม จ้ะ
มันเหมือนมันเหมือนมีภูเขามาบังอยู่ข้างหน้าเรานะครับดังนั้นเนี่ยราศีมังกรเนี่ยภูเขาได้หายจากชีวิตเราไป นะครับป่วยได้เลยจริงค่ะครับผมโอเค
ดังนั้นในว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรือก็ตามรวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ
อันนี้ถือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นย้ำนะครับว่าขอเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับ โอเค
มังกรก็จัดว่าเป็นราศีที่จะ พ้นเคราะห์นะครับหมดเคราะห์หมดโศกหมดอะไรไปแล้ว
ปลอดโปร่งปลอดโปร่งโล่งสะดวกโยธิน

ไม่ยังได้อีกคุณยังได้อีก หลายนาที อยู่ อืม เพราะเราทำรายการสดอ๋อได้ได้นะอ๋อโอ เคโอเค

ใช่ครับตาใสเหงือกแดงแป๊ดเลยฮะเนี่ยรายการ
ไม่มีใครมาทำงานกันหรอกฮะนี่อัดเทปฮะ

ราศีที่พ้นเคาะพ้นทุกข์พ้นโศกคือ
คู่กันนะ ที่เจอเจอดาวเสาร์เนี่ยนอกจากมังกรแล้วคือกรกฎ ครับ
โอเค อ๋อ ทำไมกรกฎที่ผ่านมาเป็นยังไง
กรกฎที่ผ่านมาเนี่ยทัวร์ลงดราม่าเยอะเพราะว่าดาวเสาร์เข้า
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย มันเป็นดาวแห่งความวุ่นวาย
กรกฎมันจะเหมือนมังกรเพราะมังกรเขามีภูมิต้านทานดาวเสาร์อยู่
กรกฎไม่มีภูมิตรงนี้ มัน ต่างกันอ่า คือดาวดวงเดียวกัน มันต่าง กัน อ๋อ โดน เต็มเต็ม อ่าฮะ
แต่ละคนโดนไม่เหมือน ไม่ เหมือนกัน นะครับกรกฎก็จะโดนในเรื่องความเครียดส่งผลไม่เหมือน กันอ๋อ
เรื่องชาวบ้านเรื่องปวดหัว อะไรต่างๆนานา แต่พอมันไปปุ๊บเนี่ย ครับ จุกจิก
กรกฎจะดีอย่างหนึ่งคือจะเด่นในเรื่องของงาน งานเขาเนี่ย อืม
ในปีใหม่เนี่ยก็มีดาวพฤหัสมาอยู่ในเรือนการงานด้วย
ความมั่นคงและความก้าวหน้าในเรื่องของงานที่ดี
งานแน่นงานปัง อะฮะ ครับ อ่านะครับย้ำนะครับ เมษาอย่า เพิ่งรีบ ไม่
ที่เราพูดกันเนี่ยที่จริงไม่ต้องรีบมาออกทีวีเลย

มกรากุมภามีนะยังเหมือนเดิมกับปีที่แล้ว

หนึ่งมกราเนี่ยมันเปลี่ยนแค่เลขปีพศกับปีคศ
จริงการเปลี่ยนพศบ้านเรามันก็ไม่ไม่นั่นนะ
เพราะว่าไอ้หนึ่งมกรามเป็นของฝรั่งเขา
จริงพศเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนวันที่

คือก็แล้วแต่ว่าบางประเทศนับนับวันปรินิพาน
เป็นปีที่ศูนย์ปีที่หนึ่งอะไรที่มันเคยมีเถียงกันเรื่องพุทธชยันตีสมัยก่อน

บังเอิญปีนี้จำง่ายเพราะว่ามันใกล้สงการ
มาต่อกันนะครับก็คือว่าราศีกรกฎเนี่ย

ใครเกิดราศีนี้นะครับ
อย่าอย่าบ่นว่าหนักเหนื่อย
เพราะว่ามันทำแล้วมันดีทำแล้วได้ตังค์
คือคุณต้องคิดช่วงสองปีที่แล้วที่โล่งกัน

โหหมอนบุ๋มเลยอะตอนนั้นนะ ครับ

ครับผม นะ เตียงเป็นรูปที่นอนเลยอะ นะครับ นะ

เอาอย่าบ่นอย่าบ่น ทำไป

หรือการทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน

เมื่อก่อนคุณจะทำงานและทำอาชีพเสริมเนี่ย

บางทีเดี๋ยวนี้บางธุรกิจมันอยู่ในมือถือเรา

คุณทำงานประจำไปด้วยแล้วคุณรัน
รันธุรกิจเสริมไปด้วย ไปด้วย

แล้วเนี่ยคุณก็ไปหาความรู้ของคุณเอง

อะไรมีหมดนะก็ถือว่ากรกฎเป็นราศีที่ดีนะครับ
เรื่องที่ดีอีกอันหนึ่งคือเรื่องความรักเนี่ยนะ
ของเดิมเนี่ยกรกฎเนี่ยความรักในช่วงสองปีกว่าเนี่ย

เหมือนมีความเครียดไม่เข้าใจกัน

หรือบางคนแก้ได้คืออยู่แบบเพื่อนกันไป

ก็เป็นปีใหม่ที่ราศีกรกฎเนี่ย

กรกฎนะครับ นะฮะ ราศีต่อไปครับหมอช้างครับ อ่าจ้ะ ต่อ

เอากลุ่มที่ดีก่อนเอากลุ่มที่ดีก่อนเอากลุ่มที่ดีก่อนเอากลุ่มที่สบายใจ
ถ้าเน้นเรื่อง นักลงทุน เน้นเรื่องเสี่ยงโชค ฮะ
เมถุนเป็นเบอร์หนึ่ง อ่า เมถุน

ราศีเมทุนนะครับเป็นเบอร์หนึ่ง

อ่า ถูกจริงอ่า เอ๊ะคุณแหวงอีกแล้ว

ถูกจริงแม่ซื้อลอตเตอรี่อยู่แล้ว

คือเมถุนเนี่ยเป็นราศีที่เน้น
ช้างตามช้างคุยได้ทุกข่าว อ่า
จำไว้เป็นหมอดูที่คุยได้ทุกข่าว

คืออันนี้เป็นเรื่องดวงดาวโชคลาภ

แต่ตอนนี้ฝากนิดนึงนะมันมีสองประเด็น
คือคนที่ดวงมีโชคคือคนที่ได้อะไรมาไม่คาดฝัน

ถ้าในด้านบวกถ้าคุณเป็นคนที่ต้นทุนดีก็คือ

ผลลัพธ์เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล

เพราะอะไรเพราะว่าเราทำบุญมาไม่เท่ากัน

คุณเกิดราศีเมทุนคุณอยากจะมีโชค

คุณใช้ชีวิตมาสิบ ยี่สิบ สามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ว่าคุณอาจจะได้อย่างอื่น

พอดวงมันดีขึ้นปุ๊บเนี่ยหลังเมษาไปแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะราบรื่นมีตัวช่วยเข้ามามากขึ้น อืมยินดีด้วย
โรคภัยไข้เจ็บนะครับแต่ว่าดวงดาวถ้ามันเป็นดวงดาวดี
คุณต้องดูแลสุขภาพ

สิ่งที่งอกเงยขึ้นมา หรอ อืม

โชคก็ได้หรือ หรือร่างกายที่มันมีอะไรงอกอ่าที่มันงอกขึ้นมา

อ่า เกิดขึ้นใหม่อะไรอย่างนี้
ฟังดีนะ มันไม่ใช่ผู้หญิงอย่างเดียวด้วยเดี๋ยวนี้ อ่า

มันก็สิ่งที่เกิดใหม่ที่งอกขึ้นมาเหมือนกันนะ

นะครับนั้นเนี่ยเมถุนก็จัดว่า

โอเคเวลาจะเสี่ยงโชคให้คู่หยิบให้อ๋อโอ้ยอ๋อเพราะว่า
คู่จะนำโชคมาให้กับเรา อ่า บอก แม่ อ่าเดี๋ยวให้แม่หยิบให้ อ่า
นะครับ ราศีต่อไป ต่อไหม อีกอีกราศีหนึ่งแล้วนะอีกราศีหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็เป็นราศีแห่งความก้าวหน้านะครับแล้วก็อยู่ข้างนี้ด้วยคือราศีสิงห์ อ้าว
ราศีสิงศ์ดีกับเขาด้วยเหรอ นี่ ราศีสิงห์เนี่ยเรื่องความก้าวหน้านี่โดดเด่นนะครับ
โดดเด่นมาก โดดเด่นชื่อเสียง ดีแล้วรับไว้
กูกลัวไงรู้ไหม พูดว่าโดดเด่นชื่อเสียงทีไร อ่า
อย่าพูดว่ากล้ออินเตอร์อย่างนั้นแหละครับพวกกูไม่มีปัญญาเป็นกล้าอินเตอร์หรอก
โกยเตอร์อะไรทัวร์โอ้โห ขายของที่ระลึกไม่ทันเลย

เชื่อมั่นว่าราศีสิงศ์ซึ่งเป็นหนึ่งในราศีธาตุไฟ เป็นราศี โดดเด่น
ที่มีความโดดเด่น มดดำเนี่ยก็เป็นตัวแทนของราศีสิงห์นะ นี่
มาอีกนะ อ่าฮะ เดี๋ยวรอดูข่าวของปีใหม่นี้ก่อน

ทรงผมก็เหมือนราศีสิงศ์ ถูกไหม อ่า

มีพวกไม่ได้ไปต่อเยอะเหรอ เออโอเค มีฮะ

เอาละ ไม่
ว่าถ้าเกิดเรารู้จักคนราศีสิงห์เนี่ย

อยู่ตรงกลางแล้วมีดาวโคจรล้อมรอบ อื

เยอะมากมดไปไหว้พระกับมดทีเป็นร้อยอะ
พี่อีกคนน่ะเวลาไปทีอะ แล้วแบบ โอ้ ต่อค่ะต่อค่ะ
เอาเดี๋ยวเขาจะด่าแม่นะคะเนี่ยจริงค่ะเอาต่อ
นี่วันปีใหม่ช่วงวันปีใหม่ เพราะว่าราศีสิงห์ไม่ใช่มีมดดำคนเดียว
มีคนอื่นเยอะเลยค่ะ ไม่ใช่แต่ใครที่เกิดราศีนี้
ให้ดูตัวอย่างว่าชีวิตคุณเนี่ยมีพักมีพวก
มีบริวาร มีพรรคให้สังกัดมีพวกนะครับนั้นเนี่ยใครราศีสิงห์เนี่ยถ้าเน้นเรื่องงานเขาเป็นราศีธาตุไฟ
มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้า เพราะในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยไม่นับแบบจีนนะ ลืมแบบจีนไปก่อน อืมฮะ
เอาแบบโหรศาสตร์คือเป็นปีที่กลุ่มราศีธาตุไฟเนี่ยมาแรง ไฟก็จะมีเมษสิงห์ธนู ว้าว ครับ
สิงห์ก็เลยติดอันดับในเรื่องของความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ในปีสองพันห้าร้อย หกสิบหกนี้ แต่แต่แต่แต่ แต่เรื่องคู่ครอง อืม โดดเด่น แต่อะไรฮะ นี่
นะครับ ผู้ครองก็เป็นห่วงอยู่นะดูสายตาสิ
เวลาเขาทำบ้งทำบ้านเนี่ยอย่าอย่า อย่าให้เขา ปีนขึ้นไปสูง อ่าช้างราศีสิงห์ไม่ใช่มีมดดำเราดูคนอื่นด้วย อ่า

เออเสร็จแล้วค่ะคุณมดดำทุบค่ะ
เดี๋ยวก็หาทางลงไม่ได้แล้วคุณจะเป็นห่วงเขาอีก เออ
รู้เยอะไม่ได้เลย เป็น ห่วงเรื่องความรักเออนะ ครับ
ไม่ไม่คือเพราะดาวเสามันมา ครับ
ทีนี้ดาวเสาร์มาปุ๊บอะมันก็เป็นประเด็นเนี่ยเรื่อง

มันก็จะดูแบบทะเลทรายเนี่ย อ่า แห้งแห้ง ไม่ต้องไป
คือทำอะไรเนี่ยเอาอย่างเอาถ้าเราเป็นลูกรับจ้างทำอะ
อืม ครับ ไม่เป็นไร รับจ้างทำเป็นลูกจ้างเขา อา

ยกเว้นถ้าว่าเราไปอยู่ในตำแหน่งที่มันต้อง ต้องมี

ไม่ได้ห้ามเพราะบางคนมันเลี่ยงไม่ได้

อาชีพฮอตตอนนี้ทนายคุณต้องไปปรึกษาเขาเยอะหน่อยนะครับ ดูดีๆนะครับบางอย่างมันเหมือนใช่แต่มันไม่ใช่ รอบคอบ ต้องรอบคอบ นิดหนึ่ง อา
รู้หน้าก็ไม่รู้ใจนะครับดังนั้นเนี่ยใครราศีสิงศ์เนี่ยอะไรที่เป็น partner เป็นหุ้นส่วนเนี่ย
คุณดูให้ดีหน่อย นะครับ แต่ถ้าเราเป็นพวกที่อยู่เบื้องหลังอืม ครับ
รับผิดชอบผลิตให้คนอื่นต่ออย่างเงี้ยไม่เป็นไร หรือแม้กระทั่งเรื่องความรักเหมือนกัน ไม่เป็นไรฮะ
เพราะว่าดวงดาวที่เข้ามาเนี่ยดาวเสาร์ที่มันมะเร็งเนี่ยมันมาจากภพอริ
มันหมายถึงอลิมาอยู่เอาภาษาดวงหน่อยอลิมาอยู่ปัตตานีเนี่ย
มันเป็นความรักที่บางทีมันไปเซ้งต่อเข้ามา
มือที่๓อย่างนี้หรอเซ้งต่อมาเขาอาจจะยังไม่ได้ช้างอัตต่อค่ะสมมติครับ
คุณฟังคำพยากรณ์นี้ไว้ โอเค เออ เอาแล้วน้องไม่เชื่อน้องไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ เดี๋ยว
ใครที่เป็นแฟนข่าวใส่ไข่นะเดี๋ยว ใครดู ช่วงมีนาอะไรไปแล้วเนี่ย มดดำจะตาบวมๆมาจัดรายการ อะฮะ เออ เป็นไง อะฮะ

แล้วจะดูเงียบๆไป อ๋อเหรอดูแบบดูดูดูแบบแผ่วดูแผ่ว อ๋อเหรอ ดูจิตหลุดไป
ใครราศีสิงศ์นะครับ คือความรักเนี่ยมันเหมือนกับ ไปรับช่วงเข้ามา อ่า
คือเขาอาจจะยังไม่ได้ เพื่อมันมี พันธะ

ก็ฝากเตือนแต่ว่าใครที่มีแล้วก็มิตรภาพในแบบที่เป็นเพื่อนเนี่ยเป็นมิตรภาพที่ยั่งยืน

ดังนั้นเนี่ยถ้าหากคุณอยากจะประคองกันไว้
คือความเป็นเพื่อนเนี่ยบางทีมันจะตัดความคาดหวังอะไรบางอย่างออก

มันทำให้เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วก็ความลงตัว
เพราะฉะนั้นคงความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นก็ได้

มีมีเมษมีตุล นะครับ อ่า

เมถุนแล้วก็สิงห์หกแล้ว อ่า หก แล้ว แล้ว

สักครู่ช่วงหน้ากลางๆครับ เบรกหายใจแล้วพวกกลางๆ พิสูจน์ความหอม
กลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรส
เอาล่ะ
เป็นการดูดวงที่เลอะเทอะที่สุดนะฮะ

เกี่ยวกาแฟหมูกระทะมานะ

นะครับเมื่อกี้เดี๋ยวก็จะไล่เรียงไป

มีนเนี่ยเป็นราศีที่ปีหกห้าก็ไม่ได้แย่

แต่ว่าจุดเด่นที่สุดของราศีมีนเนี่ย

เป็นราศีที่ภาษาดวงเราเรียกว่า

ราหูคนทรัพย์
ราหูค้นทรัพย์ความหมายก็คือว่า

คนรอบตัวบริวารญาติพี่น้องเนี่ย

พระดาวราหูในแบบเกษตรเก่าเนี่ย

ก็จะส่งผลให้ความปั่นป่วน

ราศีมีนก็เป็นราศีที่

ก็ขอให้มั่นใจก่อนว่าถ้าคุณบอกโอ้โหอาจารย์บอกดีแต่ว่ารายจ่ายเยอะเนี่ย
คือเราต้องแยกกันนะบางทีเราดีเรื่องงาน งานเยอะอะไรเยอะ
แต่ดวงกระเป๋ารั่ว มันหา มาได้มันก็หมดไป อืมครับ อืม
แต่พอหกหกหกเนี่ยปีนี้ดวงดาวที่ดีการเงินเข้ามามากขึ้นเนี่ย
ต่อให้มันได้ขึ้นเยอะกว่าปีหกห้า ก็อาจจะเหนื่อย
มันก็ไม่มีประโยชน์ นะครับแต่ว่าช่วงที่ดีมากของราศีมีนเนี่ย ไม่มีประโยชน์
จริงก็แนะนำว่าเป็นช่วงต้นปีนะครับก็คือตั้งแต่มกราจนถึงมีนา
นะครับอันนี้ดีสำหรับการเริ่มต้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเงิน
แต่พอหลังจากมีนาไปแล้วคุณก็จะเริ่มมีความคึกคักมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามา จะดี

อีกราศีถัดไปเนี่ยเรียงมาเลยแล้วกันนะครับราศียังไม่ได้พูดถึงนะครับ
ก็คือราศีพฤษภ พฤษภเป็นยังไงฮะ
พฤษภเนี่ยก็เป็นราศีที่ มฤตยูมฤตยู มฤตยูเนี่ยในปีหกหกที่หกห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ โดนราหู มฤตยู
มฤตยูเนี่ยแวบเข้ามาราศีพฤษภเนี่ยแป๊บหนึ่ง ในวันที่เจ็ดกรกฎาคม นะครับจนถึงหนึ่งธันวา โอ้ ค่ะครับอ่า จนถึง
ก็คือผ่านไปแล้วล่ะ ผ่านไปแล้ว ผ่านไปแล้ว นะครับแล้วก็จะกลับมาใหม่ นะครับกลับมาใหม่ในเดือนมี โอ๊ย

คือมฤตยูเนี่ยอยู่ที่พฤศพเนี่ยเจ็ดกรกฎาคมจนถึงหนึ่งธันวา ของปีที่แล้วนะ พอหนึ่งธันวาปุ๊บเนี่ยมฤตยูกลับเข้ามาดวงเมือง โอเค
กลับมาใหม่ทีนี้มนุษยูเนี่ยจริงอย่างว่าทางไกลได้ด้วย
เลยบอกว่าพฤษภเนี่ยต้อง

สมมุติว่าคุณบอกว่าพฤศพเนี่ย
จะเปิดขายก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านเนี่ยอาจจะไม่ work
ขับรถทัวร์ได้ไหม ได้ได้

คุณดูดีนะอย่างที่เขาบอกให้ข้ามน้ำข้ามทะเล

คือเอาง่ายบางทีไม่ต้องไปถึงเมืองนอกหรอก

หรือแม้กระทั่งศรีราชาไปเกาะอะไรนะ

เกาะล้าน มันก็ข้ามน้ำข้ามทะเลแหละถูกต้องไหม

เปลี่ยนแปลงของชีวิต นะครับอืม

ด้วยตัวเรา เป็นจุดยืนของเรา อืม

ใครตั้งใจจะทำหน้าทำอะไรเนี่ย

จะทำจมูกทำตาทำคิ้วทำอะไรก็

คือถ้าตั้งใจอยู่แล้วนะไม่ได้ว่าทุกคนต้องไปดิ้นลนทำนะ
คือถ้าคุณมีสตังค์มีความพร้อม มีแพลนอยู่แล้ว
กันอยู่แล้วก็ถือว่าอันนี้เป็นคำตอบที่ดี
ว่าเป็นเรื่อง เวลาที่ดี ใช่นะครับหรือว่าบางคน เปลี่ยนบ้าน
สภาพแวดล้อมบ้านออฟฟิศแต่งร้าน ทาสี อา อา ซ่อม
คือให้มันมีสภาพแวดล้อมใหม่ อืม ให้มันมีความเคลื่อนไหว
บางคนอาจจะเป็นแบบไม่เคยใส่แว่นก็ใส่แว่นตาซะหน่อย
คือเปลี่ยนตัว เองอะ หรืออะไร เงี้ยอ่า นะครับ ให้คนมาทักว่าเออทำไมดูแบบ อาอา
เปลี่ยนไป ในทาง ในทางที่ดีขึ้นนะ หล่อขึ้น สวยขึ้น อ่า
ให้เปลี่ยนจากเดิม สมมุติไปทำหน้ามาอุ้ยทำไมสวยขึ้นล่ะ
ขอบใจจ้ะ นะครับนั้นเนี่ยใครราศีพฤษภเนี่ยเตรียมให้พร้อม
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่า พฤศพเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
คุณจะเป็นราศีที่ดีมากในปีหกเจ็ด ปีถัดไป ปีหน้า ปีหน้า
ปีถัดไป ใช่ฮะ คุณอดทนอีกปีนึง แต่ปีนี้ก็ไม่ใช่เลวร้าย
ปีนี้ มันเหมือนเป็นปีแห่งการเตรียมอะไรบางอย่าง คือของบางอย่างเนี่ย อืม
มันต้องใช้เวลา กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียว ครับ นี่
ดังนั้นเนี่ยราศีพฤศพเนี่ย ต้องเริ่มก่อสร้างเริ่มสร้าง สะสมสะสม
นะครับหรือใครทำบ้านอยู่ก็ดีมากเลย
เพราะว่าจะเสร็จปี หกเจ็ดทันที หรือว่า นึกถึงนักเรียนง่าย หกเจ็ด อา
พฤศพก็เหมือนกับช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้อง กวดวิชาอ่านหนังสือเตรียมตัวเยอะ
เหมือนเตรียม พร้อมก่อร่างสร้างตัว นะครับใช่แล้วพอถึงเวลาปุ๊บประกาศผลในปีหกเจ็ด
คุณก็จะสอบติดอะไรอย่างนี้คือต้องให้เข้าใจว่าในร้ายก็มีดี
นะครับหรือในบางช่วงก็มีความหวังนะครับไม่ได้เป็นราศีที่แย่เสมอไป
โอเคต้องอดทนนิดนึง นะฮะจะเห็นผล อ่านะครับ อ่าอ่า ใช่ อ่านะครับอืมจ้ะ ทนไว้ทนไว้อึ๊บ นะ
อะมาราศีถัดมานะครับเมื่อกี้เราพูดเมถุนกรกฎไปแล้วนะครับ
ราศีสิงศ์ไปแล้วก็มาที่ราศีกัน ราศีกันคือราศีคุณเชาเชา
มาฮะ นะครับราศีกันเนี่ยก็ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับ เพราะว่าอืม
จังหวะดวงดาวมันยังไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่นะ ครับแต่ว่า ใช่
ตอนต้นปี ดีนะครับ ช่วงช่วงต้นปีนะครับก็ จะรีบจะเริ่มจะอะไร
โดยเฉพาะเดือนที่ที่ดีมากเนี่ยคือช่วงเดือนมีนา นะครับ มีนาคม
ในเรื่องงานเรื่องอื่นก็ตามนั้นเนี่ยถ้าใครที่เกิดราศีกันเนี่ยนะครับ
ตั้งใจอยากจะทำอะไรเนี่ยนะครับในช่วงนี้แหละครับ
ย้ำเลยว่าต้นปีเนี่ยให้รีบลงมือ นะครับ อ่า
พอเลยจากต้นปีไปแล้วเนี่ยราศีกันจะไปเน้นเรื่องอสังหาแล้วนะครับ
ซื้อที่ทำเกษตร นะครับหรือขายที่ดินเพาะปลูกหรือ อะไรก็ตาม เนี่ยอ่า ครับ สร้างศาลพระภูมิใหม่
นะครับพวกอะไรอย่างนั้นเนี่ย ก็จะเพราะว่าแต่ราศีกันเนี่ยจะฝากนิดเดียวคือว่า ครับ
ชีวิตในปีหกหกเนี่ยมันค่อนข้างจะขึ้นแรงลงแรงต้องระวัง

คือมันไม่ได้ว่าไม่มีช่วงที่ดีเลย มันมีช่วงที่ดีอืม
แต่พอมันดีปุ๊บแป๊บนึงแล้วมันก็นิ่งลง
ดังนั้นเนี่ยใครที่ราศีกันเนี่ยอะไรที่มันเสี่ยงมากเนี่ยก็ต้องระวัง
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ สมมติใครลงทุน เสี่ยงเนี่ยใน
เพราะงั้นมันมีโอกาสเสี่ยง อะไรที่คุณไม่รู้คิดว่าไม่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้น มีความเสี่ยง
โดนเบี้ยวได้บิดได้ เออ นิ่ง อ่า ให้ไปไปแบบนะ นะ หาสิ่งที่มันมั่นคงหน่อย อ่า
บางทีมันจะยิ่งเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้กับชีวิตมากเกินไป เพราะฉะนั้น

แต่ว่าในในประเด็นอื่นก็คือราศีกันเนี่ยเขาเป็นราศีที่ ไม่ได้โดนดาวมฤตยู
ไม่ได้ โดนดาวเสาร์ ไม่ได้โดนราหู อ่าฮะฮะ
แล้วก็ไม่ได้คือมันไม่โดนดาวอะไรสักดวง
ดาวดีก็ไม่โดนดาวร้ายก็ไม่โดน
อยู่ อยู่นิ่งๆในบ้านมันก็อยู่อยู่

เพราะฉะนั้นกันก็โอเคประมาณหนึ่งประมาณหนึ่ง
มาต่อนะครับอีกราศีหนึ่งคือราศีพิจิก

เป็นราศีที่จริงเนี่ยดวงการเงินเนี่ยแข็งแรงมาก

จริงพิจิกเนี่ยเจอมฤตยูคู่กับพฤศพนะ

โดนคู่กันในช่วงเดือนมีนานะครับแต่ว่า พฤษภเขาเป็นเจ้าภาพ
พิจิกก็ไม่ได้เป็นเจ้าภาพดังนั้นผลมันก็จะเบาหน่อย
และอย่างที่บอกคือมฤตยูเนี่ยเวลามันเกิดผลเนี่ย
มันจะไม่ได้รวดเร็วรุนแรงเหมือนดาวอื่นมันเป็นดาวที่ค่อยๆซึมไป
เพราะว่ามันใช้เวลาประมาณ มันอยู่กับเราตั้งเจ็ดปี
นั้นเนี่ยพิจิกเนี่ยได้รับผลเหมือนกันแต่ไม่ใช่ทางตรง
ดังนั้นอย่าไปกังวลกับมันมากนะครับ
อย่างที่สองก็คือคุณเป็นราศีที่เหมาะสำหรับการบุกเบิกเส้นทางใหม่
ใครราศีพิจิกเนี่ย อะไรที่ไม่ไม่ไม่เคยทำ แล้วอยากจะเริ่มอะ อืม
ควรไหมฮะ โอเค ควร เพราะว่ามันเป็นมันเป็นปีที่ ให้หาโอกาสใหม่
อย่าอยู่อะไรเดิมบางคนเนี่ยชอบอยู่แบบฉันทำอยู่แค่นี้ก็
คิดอย่างนั้นเนี่ยชีวิตปีหกหกเนี่ยเซ็งเลยไม่มีอะไรเลยไอ้ การเงินที่แข็งแรงก็ไม่เกิดไม่มีอะไร อืม
โอเค นะเนี่ยคุณลองดูก็ค่อยๆลอง ลองแบบไม่ใช่ว่าปิดตาลอง ฉีกไป
คือคุณก็ต้องเปิดตามีความรู้มีประสบการณ์ หาข้อมูลข้อมูล
แต่พอฟ้ามันเปิดปุ๊บเนี่ย โอกาสที่ลองแล้วมันจะมีความสำเร็จที่ดี
และก็ส่งผลอย่างคำพยากรคือดวงดาวการเงินจะแข็งแรงมากเนี่ย

ใครราศีพิจิกก็ลองดูนะครับเพราะว่า
เพราะว่า คือถ้าทำในช่วงที่การเงินดีเนี่ย
โอกาสที่มันจะได้รับผลตอบรับที่ดีก็มีเข้ามา
เพราะว่าดวงดาวการเงินเราเริ่มอยู่ในจุดที่

แล้วก็จะมี เคล็ดในเรื่องของการทำบุญมาฝาก

ช่วงหน้าครับ ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผม
และหนังศีรษะไลโอ เหลืออีกสองราศี

นั่นคือราศีธนู
แล้วก็ราศีกุม นะครับขอไปที่ธนูก่อน ฮะ
เพราะว่าราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่ เหมาะสำหรับการมีลูก
ในปีหกหกเนี่ยอยู่ในเกณฑ์อยู่ในกลุ่มที่ดีนะ
เพราะว่าดาวอย่างเราพูดถึงดาวพฤหัสเยอะเนี่ย
อธิบายกับว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำสองราศี อืม
หนึ่งก็คือราศีมีนในเกษตรแบบเก่าแล้วก็อันที่สองคือราศีธนู นะครับ อืม
เมื่อใดก็ตามที่ดาวพฤหัส ส่องสว่างเนี่ย อ่า
ราศีพวกนี้จะมีพลัง
ซึ่งดาวพฤหัสในปีนี้คือดาวพฤหัสราชาโชค
นะครับนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในกลุ่มราศีธนูเนี่ย
คือพอดาวประจำตัวเรามีพลังปุ๊บอะเราจะมีไอเดีย
ธนูนี่จะเป็นราศีจอมโปรเจกต์ เจ้าโปรเจกต์

ธนูเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในจุดที่โอเคเลยนะครับ
สำหรับในในเรื่องของดวงนะครับ
แล้วก็ ไม่มีดาวร้ายอะไร

ธนูก็จะคล้ายๆกันก่อนนั้นเนี่ยคือไม่ไม่มีตัวช่วยอะไรสักอย่าง
ขึ้นสุดลงสุดตลอด

ธนูไม่มีไม่มีดาวอะไรเข้ามาเลย

หกห้าเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ก็มีพลังมีแสงสว่าง
ปีหกหกดาวพฤหัสเป็นราชาโชคก็ดีต่อเนื่องสองปีซ้อน
อันนี้คือความสบายใจของธนู ใช่นะครับ
หรือว่าบางคนเนี่ยนอกจาก ลูกน้องบริวารเนี่ยบางคนหมายถึงยวดยานพานะ
ออกรถใหม่เป็นราศีที่จะได้ซื้อภาษณะใหม่
เพราะว่ามันมีเรื่องการลงทุนการเดินทางมีสิ่งใหม่เข้ามานะครับก็
โดยรวมแล้วไม่ได้น่าเป็นห่วงนะครับถ้าเป็นความรักเนี่ยฮะ
มันก็จะไปตกอยู่กับเรื่องของคนที่อายุน้อยกว่าเรา นะครับ อืม
เพราะว่าในในพบที่เด่นถ้าคนลักษณะราศีธนูเนี่ย
ปุตตะก็หมายถึงบุตรบริวาร ผู้ที่อายุน้อยกว่าเราถ้า เกิดใคร ครับ อา
ใครที่ ตั้งใจอยู่แล้วหรือคบหากันอยู่ก็จะมีเกณฑ์สมหวังในทางที่ดี
ชุ่มชื่นหัวใจ ครับผม อ่า นะครับ มาอีกหนึ่งราศีครับก็คือราศีกุม ครับ
ราศีกุมเนี่ยที่เก็บไว้อันสุดท้ายเพราะว่า
เป็นราศีที่เปลี่ยนแปลงเยอะที่สุด นะครับ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเข้าราศีกุม อ๋อ ทำไมอะ
เมื่อดาวเสาเข้าราศีกุมอะเราฟังดาวเสาเนี่ย
ทุกคนจะบอกน่ากลัวหมดแล้วอันนี้มันก็น่ากลัวจริง
คือต้องบอกว่าแต่ว่าคือราศีกุมเนี่ย
ดาวประจำราศีเขาเป็นพระราหู
คือพวกราศีกุมเนี่ยเป็นพวกแก๊งพระราหูอยู่แล้ว ครับ
พอดาวเสามาเนี่ย มันเหมือนมีเพื่อนมากดออด หน้าบ้าน เพิ่มเพื่อนเพิ่มเพื่อน

ไม่ใช่แบบโจรผู้ร้ายอะไร คือเป็นคนอื่นเนี่ย อ่า
จะกลัวจริงๆราศีที่ไม่ไม่กลัวดาวเสาร์เนี่ยมีแค่สองอันเองนะ คือมังกรกับกุมสองอันเนี่ย ใช่เพราะนอกนอกนั้ ครับอืม เอาสองอันเอง
เนี่ย เจ้าสองก็ไปเนี่ยยุงตรงนางหมดเลย อ่านะครับแล้วเนี่ยกุมเนี่ยก็ไม่ต้องห่วง เพราะพอเวลาเพื่อนมาปุ๊บเนี่ยไม่ได้มา เละเทะหมด ครับ
เปล่า มาชวนไปทำนู่นทำนี่ด้วย อ่า ใครราศีกุมเนี่ย เตรียมเลยจริงๆกุมกับสิงห์นะครับ สายพญานาคต้องมา อ่า สาย พญานาค กุมกับสิงห์เพราะว่าดา เอาโชคเอาลาภมาให้ นะฮะอ่าครับ อ่า ให้บูชาพญานาค กุมกับสิงห์เหรอ
เสาเข้าทั้งคู่ไง อ่านะครับสายพญานาคต้องมา ครับผม อืม
คุณคุณต้องใครที่เป็นสายเนี่ยอยากจะไปว่าพระขอพรในช่วงเทศกาลปีใหม่เลยเนี่ยก็ลองดูก็เป็นกูชาพญานักอาจจะอาจจะเป็นถ้าเป็นในเชิงพระพุทธรูปคือพระพุทธรูปปางนักปลกที่มีพญานักมุจริงอยู่อยู่อยู่บนบนเศียรนะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนอกจากราศีแล้วเนี่ยนะครับย้ำนะครับว่าในปี๖๖เป็นปี
แต่ ก็อยู่ตุลาก็เกือบหมดเกือบหมดปีแล้ว นะครับนั้นเนี่ย มาแนะนำก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการนะครับในการ ไหว้พระทำบุญเนี่ย คือคือต้องบอกว่าวัดที่เราพูดถึงเนี่ย อันนี้ให้เป็นดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็เขาก็เป็นวัดที่ดังอยู่แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไปมีเรื่อง ไอืมคือ ค่ะ อา ไกด์ไลน์ ครับอา ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันอา โอเค เพราะฉะนั้นหมอช้างจะแนะนำ ค่ะม่ได้ดีลกันไว้ใช้คำ นี้อ่า มาแนะนำเพื่อเพื่อเป็นไอเดีย อ่า นะครับอ่าเดี๋ยวเรามีรูปให้ดูด้วย นะครับอ้าวอย่างที่แรกนะฮะ โอเค ครับ อืม
ตรงนี้เขาเป็นมูลิธิที่เอาไว้จะเป็นแพทย์แผ่นจีนนะสมมุติคุณอยากจะไปแมะเนี่ยฟรีนะใครป่วยเขาก็จ่ายยากินช่วยเหลือประชาชนคือที่แนะนำเพราะว่าเวลาคุณไปทางบุญที่ไหนเนี่ยให้ดูว่าสถานที่แล้วเนี่ยเอาสตังค์เอาไปทำอะไรโอเคอย่างมูลิธิเนี่ยเขาเอาเงินมาไปช่วยเหลือคนที่ยากไร้คนที่เจ็บป่วยอันนี้เห็
ไหว้พระพุทธกวนอิมสามดอก เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมีเทพ ครับ
หมอยามีไทยสวยเอี๊ยะไทยซิงเอี๊ยะ เทพประตู มีหมด
ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมข้างใน ไอตัวอักษรภาษาจีนที่เขียนตัวเดียวเนี่ย อ๋อ
เทียนไงเทียนแปลว่าสวรรค์นะครับ ดังนั้นเนี่ยอืม
ใครที่ไปผมไปบ่อยนะ หรือคุณจะถวายเป็นเทียน ครับ
ไม่ได้ราคาเป็นหมื่นอย่างที่มดดำโดน เออ เอ อ จริงๆแล้วแปลกเออเธอพูด
เพราะว่าเห็นพวกลูกเศรษฐีพวกลูกเจ้าสัว ชอบไปไหว้ที่นี่กันอ่าอ่า
เพราะเพราะว่าผู้ที่ก่อตั้งที่เนี่ยเป็นห้าตระกูลเจ้าสัวใหญ่
โอ เค ที่มา ที่ไป เข้าใจ เข้าใจคือ ที่มาเล่น อ่าเขาเข้าใจว่าเออเขาเป็นแบบเจ้าสัวใหญ่ๆนะครับ
หนึ่งหนึ่งในนั้นก็มีก็มีล่ำซำเนี่ยเป็นเป็นหนึ่งในในแทร่หนึ่งที่ ที่อยู่ในห้างหุ้นส่วน
เรียกได้ว่า สิ่งที่ประเทศไทยเรารู้จักเจ้าสัวเหล่านี้เขา เป็นคนก่อตั้งที่นี่ อ่า อ่า
ที่นี่ทำให้เป็นมูลนิธิที่เป็นเอกชนแห่งแรกในประเทศไทย แล้วอยู่มาหลายหลาย
หลายปีแล้ว หลายปีแล้วแล้วองค์พระบริษัทกวนอิมองค์เนี้ย อายุเกือบพันปีนะฮะ

ประมาณราชวงศ์ซ่งนะคุณคุณเห็นเขาสีประมาณจริงเก่าแก่มาก
จริงที่เก่าแก่ อ๋อเหรอฮะ อ่า อ่านะครับ เดี๋ยวมีอีกหลายที่ เดี๋ยว หมดไปที่แรก อ่า

ต่อไปในเอาไงช่วงหน้าไหม ช่วงหน้า ช่วงหน้า
มีอีกหลายสถานที่ที่หมอช้างแนะนำมาช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ โอ้โห อ่าผ่านไปแล้วหนึ่งวัด ค่ะต่อเลยค่ะมา สถานที่ต่อไป เดี๋ยวเอาภาพขึ้นเลยนะฮะเรามีหลาย
คืออย่างที่บอกอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ
นะครับอันนี้วัดเล่งเน่ยี่ที่บางบัวทอง
อันนี้ เด้งสอง ที่บางอันใหม่แล้ว อ่าที่
ที่บางบัวทองนะครับก็ใครที่ไปวัดเล่งเน่ยี่
ย้ำคือมาพูดเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นวัดสำหรับคนที่ปีชงอย่างเดียว
เขาเป็นวัดปกติ คือคุณเวลาเข้าวัดเขาไม่ได้มานั่งตรวจแบบ ปกติทั่วไปล่ะ

คือทุกคนเข้าไปไหว้พระขอพรมีพระประธานสามองค์
แล้วก็อย่าลืมวัดเล่งเน่ยี่ที่ที่เยาวราชด้วยนะ
เพราะตอนนี้กำลังก่อสร้างแก้มลิงใต้น้ำ
เป็นการก่อสร้างเดียวที่เคยเกิดขึ้นในวัดเล่งเน่ยี่หลังจากที่ก่อตั้งมา

ก็เลยขุดเป็นแก้มลิงเวลาน้ำมาให้มันไปอยู่ใต้ดิน
แล้วข้างบนเนี่ยก็สร้างเป็นอาคารเรียนของเนรของสงฆ์ อ่า
ใครที่อยากจะไปทำบุญก็อย่าลืมอย่าลืมที่เยาวราช
เพราะว่าคุณพระดำวัดนี้เยาวราชสร้างมาเป็นร้อยปี

มาต่อนะครับอีกที่หนึ่งนะครับที่ถัดมา
คนไทยเนี่ยวัดอรุณ
คุณต้องมายักษ์วัดแจ้งสหัสเดชะเวลาไปขอพร
ไปวัดอรุณเนี่ยไฮไลท์อะนอกนอกจากไปขอพรพระประธานแล้วเนี่ย
จะมีส่วนที่เป็นที่เราเรียกว่าเป็นโบสถ์น้อยอยู่ข้างหน้านี่เลย

คือคุณไปไหว้โบสถ์ใหม่ด้วยแล้วก็ไปไหว้โบสถ์น้อยด้วย อ่า
แล้วก็จะมีคนก็นิยมนะอันนี้เป็นความเชื่อ

สิ่งที่ไม่ดีจะได้หายไปอ่า
วัดอรุณให้ชีวิตโรดรุ่งทุกวันคืน
เหมือนพระอรุณพระพระพระอาทิตย์ ขึ้น ตลอดพระอาทิตย์

ต่อมานะครับที่ต่อมานะครับอ่า ครับ

เพราะว่า อินเดียให้มา นะครับ อืมอืม

คือปีใหม่คุณต้องไปไหว้ภูเขาใหญ่ๆสูงๆ นะครับ อา

บนนี้เขาจะมีพระบรมศาลีกฐาตุ
ที่เพิ่งตั้งใหม่ในสมัยสมเด็จเกี่ยว
เจ้าวาดองค์ก่อนนู่นนะครับ
เป็นชุดเดียวกับที่อยู่บนภูเขาทองนะ
แต่อันนี้อยู่ข้างบนเหมือนกันแต่เรามองเห็น

เรามองอยู่ข้างบนจนยอดแล้วเราเราไม่เห็นแล้ว
แต่อันนี้คุณไปก็ไปอธิษฐานขอพรได้

ภูเขาทองก็เรียกว่าเป็นสถานที่สำคัญ

ให้ไปไหว้วันไหนถึงจะดีเขาบอกให้ไปไหว้วันเสาร์จริงไหม จริง

เพราะว่าวันหยุดปีนี้ก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร

ดวงเมืองสารเทพารักษ์ประจำเมืองนะครับ

มานะครับมาเร่งหลังนี้ทุกปีนะครับ

คือพูดถึงวัดเยอะแล้วพูดถึงโรงพยาบาลนะครับ โดยส่วนตัวเป็นคนชอบทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์
เพราะว่าเราได้ไปที่เดียวเลยคือได้ไปโรงพยาบาลด้วยได้ไปทำบุญกับพระสงฆ์ที่อาพาธด้วยอ่า
ใครที่อยากจะทำบุญปีใหม่แล้วที่โรงพยาบาลสงฆ์เนี่ยเขามีเขาเรียกว่าไงทำบุญอุทิศ
คือบางคนไปทำบุญวันเกิดก็ได้บางคนทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว
คุณเอารูปเอาชื่ออะไรไปเดี๋ยวทางนั้นเขามีคน จัดการจัดพิธีให้นะครับ จัดการ
ก็ไปบริจาคค่าเลือดค่ายาค่าอะไรให้กับโรงพยาบาลเพราะที่นี่ดูแลพระสงฆ์ทั่วประเทศนะ
ครับผม นะครับมาอีกที่หนึ่งนะครับ นะครับอ่านะครับจากต่อจากโรงพยาบาลสงฆ์นะครับศาลเทพเจ้ากวนอูแบบจีนบ้าง
อันนี้ที่คลองศาลเนี่ยอำเภอคลองศาลจังหวัดธนบุรีนี่เป็นป้ายเก่านะครับ
กวนอูแห่งนี้เป็นสารกวนอูที่เรียกว่า น่าจะเก่าแก่ที่สุด

วนอูจริงเนี่ยขอเรื่องงานความก้าวหน้าแต่ว่ากวนอูที่เนี่ยจะมีจุดเด่นอีกเรื่องที่คนไปขอเยอะ
คือขอเรื่องค้าขายที่ดินนะครับเพราะจะมีฉนงโฉนด วางอยู่
แล้วก็จุดเด่นของนี้คือเวลาไปขอเนี่ยเขาให้เอามือไปแตะที่เท้ากวนอู
แล้วก็หน้าผากเนี่ยไปสัมผัสตรงเข็มขัดมังกรของกวนอู
ใครที่ไปเนี่ยไปลองดูจะเป็นองค์ที่เป็นเหล็กนะ นะครับแล้วก็ผู้หญิงที่มีรอบเดือนก็งดก็ เคล็ดลับนะ
ไปยืนไหว้เฉยได้ไปยืนไหว้เฉยนะครับหรือใครเกิดปีม้าก็จะต้องไปไหว้ม้าของกวนอู ครับ
ก็คือม้าเสกเทา อ่าอยู่อยู่ ข้างหน้าอยู่ ข้างหน้านะครับอยู่ข้าง หน้านะครับอันนี้ก็เป็นศาลกวนอูที่ที่เก่าแก่ อ๋ ออืมลบ มานะ
ข้างหน้าศาลกวนอูมีร้านกาแฟริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ
อ๋อเหรอฮะ โอเค เก่าแก่ สมัยก่อนนั่งเรือบ่อยผมเดี๋ยวนี้เรือเขาไม่ทำ
โตไง ก็ไปในโตไง อ่า อ่าต่อมาอีกที่มีอีกไหมมีอีกไหม อ่าเปิดมาเรื่อยๆเลยนะครับอ่า นะครับ มีอีกไหม
อันนี้คือวัดโพ คือพูดพูดถึงวัดแจ้งแล้วเนี่ย ต้องพูดถึงวัดโพ วัดอรุณไปแล้ว
ครับ อ่า เพราะมียักษ์วัดแจ้งแล้วก็มียักษ์วัดโพ นะครับวัดโพเนี่ยจริงๆที่อยากให้ไปเนี่ย

เอาความดีเอาสิ่งที่ดีเข้าตัว
เป็นสัญลักษณ์ที่ดีที่สุดหนึ่งร้อยแปดอย่าง
แน่นอนอันนี้แนะนำสำหรับมดดำเลย

นะครับแล้วเนี่ย คือโบราณก็เชื่อแหละ

ปีใหม่เนี่ยให้ไหว้พระองค์ใหญ่โต

คติเนี่ยมาจากอยุธยาเพราะอยุธยาเนี่ยฮะ
มีวัดที่มีพระองค์ใหญ่อยู่นอกกำแพงเมือง
คือวัดพนันเชิง หลวงพ่อโตสัมปอกงครับ

ก็คือวัดกรรยานมิตรไปไหว้หลวงพ่อโต

ก็คือระคังที่ใหญ่สุดในประเทศ

เป็นระคังที่คนไทยหล่อ สามสี่ ครั้งไม่สำเร็จนะต้องให้ญี่ปุ่น

เป็นละครั้งคุณไหว้เสร็จปุ๊บคุณอย่าลืมไปเคาะ

ติดริมน้ำไหมครับ ติดริมน้ำ
ที่พูดเนี่ยส่วนมากติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งนั้นเลย

คุณได้ความสุขเสียงหัวเราะความบันเทิงนะครับ
แล้วก็เชื่อมั่นว่ารายการนี้จะมอบความสุขซึ่งเป็นบุญที่สำคัญนะ

ถึงแม้คุณมดดำจะเป็นคนที่หยาบคายอะไรก็ตามเนี่ย

ด้วยทั้งอายุวันนะสุขภละปฏิภาณและธนสารสมบัติทุกประการครับ
เอาล่ะและแน่นอนครับวันนี้ขอบคุณหมอช้างฮะ
ขอบคุณหมอช้างครับขอบคุณครับ กลับ ขอบคุณครับ
มาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่อีกปีนึงแล้วเนาะปีใหม่แล้ว
ครับผม สองพรุ่งนี้กลับมาเจอกันวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีปีใหม่อีกรอบครับ ค่ะข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา